ส่วนชาวจังหวัดระยองก่อนหน้านี้ สองสาม วันหวยไปออกที่ชาวระยองเหมือนกัน
ฉันกำลังหมายถึงกรณีทหารอียิปต์ที่ไปเดินไปเที่ยวแล้วก็ไปพักที่ระยอง
แล้วกลายเป็นว่าเขาคนนั้นติดเชื้อทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
พี่น้องชาวจังหวัดระยองตอนนี้เดือดร้อนกันเป็นอย่างมากเพราะว่าการท่องเที่ยวแน่นอนว่ากลับมาซบเซาอีกครั้งหนึ่ง
ค้าขายก็ลำบากโรงเรียนก็หยุดก็ปิดเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทย
ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจพี่น้องชาวจังหวัดระยองนี่ค่ะ
คุณผู้หญิงเสื้อดำแล้วก็ข้างในสีขาวนะคะเป็นเจ้าของตลาดสตาร์
ตลาดสดสตาร์แห่งนี้เนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของระยองนะคะ
เปิดมากว่าสามสิบปีคุณหญิงก็ไปสวมกอดแบบนี้
ให้กำลังใจแบบนี้นะคะไปพูดคุยคุณเชื่อไหมจังหวะที่คุณหญิงลงไปพูดคุยกับพี่น้อง
ชาวระยองพ่อค้าแม่ขายในตลาดสดสตาร์เนี่ย พ่อค้าแม่ขายวิ่งมาฟ้องเลย
คุณหญิงคุณหญิงพวกเราเนี่ยนะทำกันมาอย่างดีใช่ล่ะ
บอกว่าอย่าประมาทกาดไม่ตกยกกาดสูงมาก
แต่ทำไมใครเป็นคนกาดตกตอนนี้เราเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
จะกลับมาบูมเพิ่งจะกลับมาค้าขายได้ประมาณสองสัปดาห์
ทุกอย่างมันพังทลายฝันสลายไปหมดเลยนะคะ
คุณหญิงบอกไม่เป็นไรให้กำลังใจนะคะแล้วก็ขอให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ย
ให้กำลังใจพี่น้องชาวจังหวัดระยองคุณหญิงบอกว่า
สิ่งที่จะทำสองอย่างต่อไปนี้คู่ขนานกันคืออย่างแรก
คนที่เป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราชดรของพักเพื่อไทย
ก็ต้องทำหน้าที่ในสภาคือการตั้งกระทู้ถามเรื่องของการเยียวยา
พี่น้องชาวจังหวัดระยองว่าจะทำยังไงนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่
รัฐบาลต้องทำคุณหญิงบอกว่าเรื่องของการเรียกความเชื่อมั่น
ถามว่าทำไมต้องเรียกความเชื่อมั่นเพราะตอนนี้เนี่ย
บรรยากาศการท่องเที่ยวระยองเนี่ยคุณกลายเป็นว่าเป็นศูนย์เลยนะคะ
ครับ ตอนนี้บางจังหวัดถึงขั้นประกาศว่าใครที่เดินทางไประยอง
แล้วกลับมาที่จังหวัดของตนเองต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
นี่มันกลายเป็นอุปสรรคในการท่องเที่ยวที่จังหวัดระยอง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเองเนี่ย
คุณหญิงบอกว่าต้องมีการประกาศเรื่องของมาตรการเรียกความเชื่อมั่น
ให้เป็นในทิศทางเดียวกันไม่ใช่ว่าระดับจังหวัดประกาศอีกแบบหนึ่ง
ภาพรวมของมาตรการอีกแบบหนึ่งมันขัดกันมันย้อนแย้งกัน
ทำให้คนไม่ไปเที่ยวระยองเนี่ยนะคะ
อีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่คุณหญิงบอกว่าจะต้องทำ
นั่นก็คือขอร้องให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
เชื่อมั่นในจังหวัดระยองว่าจังหวัดระยองเนี่ย
เขาสามารถจัดการได้และตอนนี้สามารถควบคุมเรื่องของ
สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิดได้แล้วกลับมาเที่ยวกันเถอะ นะฮะ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดถึงแม้ว่าท่านนายกจะลงไปแล้วก็ตาม
แต่ว่าคนก็ยังไม่ไป มันยังคงซบเซาเงียบเหงากันอยู่ อืม นั่นไง ค่ะต้องช่วยกัน ค่ะ ค่ะ ประธานหอการค้าจังหวัดระยองเองบอกว่าสิ่งที่อยากให้